ว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดความรุนแรงขึ้นในโรงเรียนแบบนี้

เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
โดยทางด้านครูประจำชั้นของเด็กนักเรียนชาย

ที่บอกว่าพอโมโหเกรี้ยวกาด
แล้วก็มีการเอาสายนกหวีดไปมัดมือเด็ก

คือเป็นการเข้าระงับเหตุเท่านั้นเอง
เพราะว่าน้องที่เป็นออทิสติกมีอารมณ์แปรปรวน

เพราะว่ามันเกิดมาจากโพสต์ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
มีการโพสต์ทั้งภาพแล้วก็ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก

ถูกผอทำร้ายร่างกายด้วยการมัดแขน
ตบบ้องหูจนแก้วหูทะลุ
ซ้ำยังไล่ให้ออกจากสถานศึกษาจนน้องไม่มีที่เรียน
ครับในโพสต์เนี่ยโพสต์ข้อความแบบนี้ฮะ
ลูกที่เรียนอยู่ชั้นป๕เป็นเด็กพิเศษ

ทำให้เด็กอยู่ในอาการหวาดกลัวตัวสั่น
และบอกว่าหูลูกไม่ได้ยินแล้ว
เมื่อไปตรวจร่างกายก็พบว่ามีอาการแก้วหูทะลุ

นี่คือการโพสต์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องพอก็เรียกพบแล้ว
ให้เซ็นใบคำร้องขอย้ายลูกไปเรียนที่โรงเรียนอื่น
ทำให้ตอนนี้เด็กไม่มีที่เรียน
อยากขอความช่วยเหลือและคำปรึกษา
หาโรงเรียนให้แก่ลูกนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมพอมีโพสต์นี้ออกไป

ไปสอบถามจากนางสาวสายสวาสตร์คำก้อนแก้ว

บอกว่าคุณครูเป็นครูประจำชั้นของน้องคนนี้
ซึ่งน้องเป็นเด็กพิเศษ ป่วยเป็นโรคไบโพล่าแล้วก็มีอารมณ์แปรปรวนมัก
ทะเลาะกับเพื่อนในชั้น ทีนี้คุณครูเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย เด็กคนนี้ ทุ่มเก้าอี้ใส่เพื่อน แต่มันพลาดเป้า
ก็เลยไปใช้กระเป๋าฟาดใส่หน้าแทน

ประกาศเสียงตามสายให้เด็กคนนี้มาพบ
จุดประสงค์ก็คือจะว่ากล่าวตักเตือน
ซึ่งพอเด็กมาถึงเหมือนกับน้องเขาก็คุมอารมณ์ไม่อยู่
โมโหกรีดร้องใช้มือฟาดใส่คุณครู
แล้วพอเห็นเหตุการณ์ก็เลยเข้าไประงับเหตุ

ต้องการที่จะเตือนสติให้เด็กสงบสติอารมณ์

ทีนี้ผอก็เลยต้องเกาะรัดฟัดเหวี่ยง

ตามที่มีการโพสต์ด้วย
ฟังเสียงครูประจำชั้นนะคะ
แกก็เขย่ารูปหัวแล้วก็น้องเขาก็สะบัด
พร้อมที่จะออกจากพันธนาการที่ผอ.กอดไว้
ก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันนั่งผอก็นั่งรัดไว้
สติอารมณ์แกก็ไม่บรรเทาลงเลยค่ะนะ

เหมือนกับเหตุการณ์ที่กระโดดข้ามรั้วออกไปทุกที
พานโรงก็เอาเชือกมามัดไว้มัดแล้วก็ถือ

ดิ้นทีนี้ไม่ต้องโอบกอดแล้ว

บอกว่าเรื่องที่บอกว่าให้เด็กย้ายสถานศึกษา

รวมถึงได้ประสานโรงเรียนอื่นให้แล้วด้วย

ยินดีที่จะรับตัวน้องเข้าไปเรียน
แต่ว่าผู้ปกครองเองก็ไม่ยินยอม
ทีนี้คุณครูเนี่ยบอกด้วยบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย
ผู้ปกครองก็พาน้องไปตรวจร่างกาย
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีเขียนใบรับรองแพทย์เซ็นมา
คุณหมอระบุว่าแก้วหูทะลุ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปแจ้งความกับตำรวจ
เมื่อวันที่ หก มิถุนายนก็มีการเรียกไปสอบถามข้อเท็จจริง
รวมถึงคุณแม่ของเด็กเรียกค่าเสียหายเป็นเงินสองแสน
ผู้อำนวยการโรงเรียนก็ยืนยันนะ

เป็นการแค่เข้าระงับเหตุเฉย

ยังไงก็จะเรียกเงินสองแสนบาท
ล่าสุดตอนนี้เนี่ยก็เลยอยู่ระหว่างการฟ้องร้องการดำเนินคดีนะคะ
ส่วนทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนก็ยังไม่ขอให้สัมภาษณ์ช่วงนี้
แต่บอกว่าจะมีการชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อสร้างความเข้าใจกับทุกฝ่ายด้วย
แล้วคุณครูก็ยังย้ำด้วยนะอันนี้คุณครูไม่รู้จริงว่า
เด็กมีรอยที่ลำคอรวมถึงหน้าได้ยังไง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตามโพสต์ของคุณแม่
คุณแม่บอกว่าในขณะที่เกิดเหตุอยู่หน้าเสาทง
คุณครูที่โรงเรียนก็โทรเรียกคุณแม่มาที่โรงเรียนโดยด่วน
แล้วคุณแม่ก็รีบมาที่โรงเรียนนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณแม่เห็น
สิ่งที่คุณแม่เห็นขณะนั้นก็คือเห็นว่าพอกำลังฉุดกระชากเด็กนั่งลงกับพื้น
แล้วก็ใช้มือขวาตบเข้าที่ข้างหูของน้องอย่างแรง
คุณแม่รีบวิ่งไปกอดน้องในสภาพที่ภาวะแล้วก็ตัวสั่น
และน้องบอกว่าหูลูกไม่ได้ยินแล้ว
คือน้องบอกคุณแม่บอกหูหนูไม่ได้ยินแล้ว
ช็อกและตกใจกับเหตุการณ์นี้มาก
พูดอะไรไม่ออกได้แต่กอดน้องไว้จนตัวสั่นเหมือนกันนะครับ
นี่เป็นโพสต์ที่คุณแม่เรียกตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อ
เพราะว่าทางผู้มนวยการโรงเรียนยังไม่ได้ออกมาชี้แจงด้วยตัวเอง